คุณผู้ชมที่ขับรถยนต์นะครับแล้วก็น้องก๊อฟน้องปุ้ย

โดน ลาดพร้าว โดนแล้ว

เขาหันมาด่า แล้วโชว์นิ้วกลางให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาผิดแต่ทำเหมือนเราผิด
อันนั้นปุ้ยคุณผู้ชมอันนั้นปุ้ยเดี๋ยวฟังก๊อฟบ้าง
คือผมโดนจนกระจกมันเผงอเขาเรียกว่าอะไรนะ

ทับไปแต่เราตามเขาไม่ทันเพราะว่ามันรถมันติด

เราก็นั่งแบบโมโหในใจแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ อ่า

ผมว่ามีความรู้สึกคล้ายกับคนคนนี้
เจ้าของรถกระบะเจอมอเตอร์ไซค์วัยรุ่นมากันสองคนเฉียวกระจกมองข้าง

ฝ่ายรถกระบะบอกว่าน้องเดี๋ยวอยู่รอประกันหน่อย
สงสัยมันต้องเปลี่ยนทั้งอันเนี่ยรอประกันมาตรวจสอบหน่อย

ไอ้กระจกมองข้างที่แค่เฉียวมันตีซะยับ
เลยฮะคุณผู้ชมครับไปดูฮะ มันเปลี่ยนเพราะมันเปลี่ยนใหม่หมดไง จบแล้วจบแล้วจบแล้วนะ จบแล้วนะโอเคนะจบแล้วนะ จบเพราะนี่พี่ได้ขับกลับบ้านได้
มันจะจบยังไงล่ะ

เออถ่ายเองโพสต์เองนักเลงพอแล้วกลายเป็นหลักฐานชิ้นดีเลยนะ
แต่ว่าพี่เบิร์ตอยากจะบอกนายว่านายเปรี้ยวมาก
บนถนนแห่งหนึ่งที่สมุทรสาคร
วัยรุ่นชายขี่รถไปเฉียวเอารถกระบะคู่กรณีจนกระจกมองข้างพังเสียหาย
คู่กรณีบอกรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวรอประกันมาตรวจสอบมาเคลมหน่อย

พอบอกเปลี่ยนยกชุดเท่านั้นวัยรุ่นบอกเอาเปลี่ยนยกชุดใช่ไหม
อย่างนั้นทุบเลยทุบด้วยดึงสายไฟด้วย
คือประชดนะครับคือประชดใช่ไหมให้รอใช่ไหม
แล้วต้องเปลี่ยนทั้งชุดใช่ไหมก็เลยทุบให้มันพังทั้งชุดเลย
ปรากฏว่าโอ้โหไม่ต้องกระแสมันมันมาเลยครับ
อันนี้รถทัวร์มาหลายคันด้วยนะฮะ
คือแทนที่จะพูดคุยตกลงค่าเสียหายกันดีกลับหัวร้อนนะครับ

คราวนี้แหละครับคุณมันไม่ใช่คดีประมาทเลินเล่อแล้ว
มันเป็นคดีอาญาแล้วครับคุณไปทำลายทรัพย์สินเขานะฮะ

คนนี้หายเปรี้ยวลงบ้างครับลบโพสต์ออก
แต่รับรองได้ว่านะฮะน่าจะอ่วม
ค่ะ อย่างน้อยๆเนี่ยโดนข้อหาทำให้เสียทรัพย์นะอย่างนี้นะ ครับ